เมื่อวานนี้ที่มีการชุมนุมมันมีสัญญาณไม่ค่อยดี

ทำให้วันนี้ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ท่านออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะ
จะสืบสวนสอบสวนหาคนผิดให้ได้
แต่ว่ายืนยันว่าตำรวจไม่ได้ใช้นะกระสุนจริง
ไม่มีในการไปปฏิบัติการควบคุมฝุงชน

พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

ที่นัดรวมตัวกันเมื่อวานนี้ที่แยกประทุมวัน

สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีนะฮะ ก็ท่าน
ก็อธิบายนะว่าการชุมนุม
ท่านก็ปฏิบัติตามหลักของการชุมนุมแต่
ก็มีการปิดถนนมีการเผาหุ่นตุลาการ
นะครับ คือจริงๆผู้ชุมนุม

ก็มีการคว่างปลาใส่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสองนายด้วยแหละนะฮะ
แล้วก็ผู้ชุมนุมมีการคว่างวัตถุระเบิด
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้กระสุนยาง
จากนั้นผู้ชุมนุมก็ไปที่สถานทูตเยอรมันได้ในที่สุด
แล้วก็ชุมนุมอยู่บนถนนวิทยุ
ผู้ชุมนุมก็มีการปาประทัดแล้วก็มีผู้บาดเจ็บได้ด้วยหนึ่งคน
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ประสานกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยอยู่
จะต้องตรวจพิสูจน์และรวบรวมพยานหลักฐาน
ต้องดูว่าแม่มันมาจากอาวุธชนิดใด
เนี่ยที่โดนยิงเข้าหน้าอกไปเนี่ยผู้ชุมนุมนะครับ

ตำรวจบอกว่าไม่มีการใช้กระสุนจริงอย่างแน่นอน

เขาก็มีการชุมนุมกันของสี่กลุ่ม

แท็กซี่รักประชาธิปไตยชุมนุมที่ไหน
นี่หน้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นี่

แล้วก็กลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราศดร
นัดห้าโมงเย็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
กลุ่มพลเมืองโต้กลับห้าโมงครึ่งหน้าสารดีกา
แล้วก็กลุ่มทะลุแก๊สกลับมาอีกแล้ว

ก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีการชุมนุมก็แล้วกัน
แล้วเขามีการสรุปนะครับว่าการชุมนุมที่ผิดพรกรฉุกเฉิน
แล้วผิดพรบโรคติดต่อเนี่ยตอนนี้ดำเนินคดีไปแล้วนะ
คดีด้วยกันครับ ค่ะ